มาดูเรื่องนี้ค่ะอันนี้ก็เสียใจเลยล่ะ
ผู้ปกครองเด็กนักเรียนชายชั้นป หนึ่ง ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ

เพราะว่าครูเนี่ยนะเอาไม้ค่ะตีหัวลูกจนหัวแตก
ตีจนหัวแตกเลยไม่พอสั่งให้ไปบอกผู้ปกครองว่าไงรู้ไหมคะ

ในห้องน้ำทิ่ม เออไปบอกให้เด็กโกหกผู้ปกครอง เอ้าทำไมแบบนั้นฮะ
ที่จริงแล้วครูเป็นคนทำโทษด้วยการตีเนี่ยค่ะคือมีผู้ใช้
เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้บอกว่าครูอนุบาลโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรำเนี่ย
ใช้ความรุนแรงกับนักเรียนชายชั้นป หนึ่ง โดยครูบอกให้เด็กโกหก
แลกกับเงินประกันอุบัติเหตุสามร้อยบาททั้งๆที่คนที่ทำให้หัวเด็กแตกคือครู
แล้วก็ตีด้วยมือของครูนี่แหละ ผู้ปกครองตอนแรกเนี่ยก็เข้าใจว่า

ก็อาจจะโดนอุบัติเหตุจริง
เพราะว่ามีใบรับรองแพทย์
แต่พอไปที่โรงเรียนนะคะ
พบว่านักเรียนไม่ได้ใส่เสื้อนักเรียน

และไม่ได้แจ้งผู้ปกครองถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเลย

สุดท้ายแล้วผู้ปกครองรู้เรื่องรู้ความจริง
เพราะว่าเพื่อนนักเรียนในห้องเดียวกันมาเล่าให้ฟัง

คือเด็กในห้องบอกว่าครูใช้จุดจุดฟาดเด็กหัวแตก
เพิ่งมาขอโทษผู้ปกครอง
คือเพื่อนมาบอกว่าน้องถูกครูตีที่หัวจนแตกเลือดอาบเลย

แล้วทำไมต้องให้เด็กมาโกหกผู้ปกครองด้วย
ว่าถูกตะปูทิ่มที่หัวนี่หรือคือจัญญาบันครู

จากนั้นผู้สื่อข่าวก็เลยติดต่อสอบถามกับผู้โพสต์เฟซบุ๊คคนนี้
เขาก็บอกว่าเด็กที่ถูกตีเนี่ยเป็นหลานชายของเขาเอง
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นบ่ายวันที่ สิบหก กรกฎาคมค่ะ
หลานเนี่ยเรียนอยู่ปหนึ่งครูที่ก่อเหตุเป็นครูผู้หญิง
ตอนแรกเขาบอกว่าไม่มีใครรู้เลยนะคะว่าเป็นฝีมือของครู
เพราะว่าครูให้เด็กโกหกทุกคนเลย
คนในครอบครัวเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าเป็นอุบัติเหตุจริง
แต่พอมารู้ความจริงว่าจริงแล้วครูสั่งให้โกหก
ตกใจเลยทำไมต้องให้โกหกกันด้วย
พอรู้เรื่องก็เลยไปเค้นถามหลานชายอีกครั้ง
สุดท้ายน้องก็ยอมบอกว่าโดนครูตีจริง
คุณครูอยากได้ตังสามร้อยเงินประกันน่ะนะอ๋อคุณครูเลยบอกว่า คุณครูอยากตัว คุณครูอยากตัวอยากอยากได้เงิน ฮะ อ๋อคุณครูให้ตั๋วหมอว่า อันว่าต้มคุณครูอยากได้ตังสามร้อยค่าประกัน

โกหกเพราะตัวเองหวังจะเอาเงินประกันอุบัติเหตุของเด็กไปอีก

ผู้ปกครองพอรู้เรื่องนี่ช็อกหนักกว่าเดิมอีกค่ะ
แล้วพอรู้ความจริงแล้วพอครูรู้แล้วไง

ผู้ปกครองก็รู้เรื่องแล้วก็เลยเดินทางมาขอโทษที่บ้าน
ซื้อนมสองกล่องมาปลอบขวัญเด็ก
ซึ่งเด็กเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตากับยายเป็นคนเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก

มากับมือดูแลเป็นอย่างดีทำแบบนี้ได้ยังไง
ตากับยายบอกเลยว่าจะแจ้งความ
เดี๋ยวจะเอาเอกสารหลักฐานทั้งหมด
ไปแจ้งความที่สพนดินแดงดำเนินคดีกับคุณครูให้ได้ค่ะ